นนทบุรีค่ะยายพาหลานสาววัย สิบสาม ปีเข้าแจ้งความ
หลังหลานถูกเพื่อนชายออกอุบายลวงไปข่มขืนในห้องเรียนนะคะ
แล้วประเด็นก็คือว่าผู้ปกครองของฝ่ายชายไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ยายก็ต้องเนี่ยแหละค่ะพาหลานกระเตงกระเตงมา
หลานอายุสิบสามปีเองนะเป็นนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนชื่อดัง
ย่านถนนราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี พาหลานมาพบตำรวจภูธรชัยพฤกษ์
ให้ปากคำเพิ่มเติมกรณีที่หลานสาวเนี่ยถูกเพื่อนชายอายุเท่ากัน
เป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกันล่วงละเมิดทางเพศในห้องเรียน
ช่วงโรงเรียนเลิกวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
วันเกิดเหตุค่ะหลานก็บอกว่าเธอกำลังจะกลับบ้าน
แต่มีเพื่อนชายคนนึงชวนให้ขึ้นไปที่อาคารเรียนสามชั้น
อาคารเรียนสามชั้นห้า โดยอ้างว่าลืมของไว้
ขอให้ขึ้นไปเป็นเพื่อนหน่อยแล้วค่อยกลับบ้านพร้อมกัน
เธอก็หลงเชื่อก็เพื่อนอะก็ไปสิไปสิแค่ขึ้นไปเอาของแป๊บเดียวเอง
ก็ตามขึ้นไปโอ้โหมันไม่ใช่เอาของสิคะมันเป็นอย่างอื่นค่ะ
โดนเพื่อนข่มขืน หลังจากนั้นเพื่อนผู้ชายคนนี้ก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แถมยังบอกด้วยนะคะว่า อ๋อ พ่อแม่เราก็รู้เรื่องนี้ดีอะ
แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ ครับ เออไม่มีการแสดงความรับผิดชอบใดๆเลย
เขาบอกว่าพ่อแม่เขารู้แล้วเขาบอกว่าทำไปแล้วก็ทำไป
อย่าให้เกิดขึ้นอีกเพราะว่าอย่างนี้
แล้วทางผู้ปกครองของเด็กผู้ชายเนี่ยคือแสดงความรับผิดชอบอะไรบ้างครับ
ไม่มีเลยจ้ะไม่มีเลยแล้วเขาโทรมาเขาบอกว่าเรื่องของเด็กเดี๋ยวมันก็หลุดเขาว่าอย่างนี้
ยายก็จะเอาให้ถึงที่สุดนะเพราะว่ายายกลัวเขาท้อง ยายบอกตรงยายกลัวเขาท้อง
ทำแล้วก็ทำไปอย่าทำอีกก็พอเหรอคะ อันนี้ฟังจากปากคำคุณยายนะอืม
แล้วคุณยายยังบอกด้วยว่าตำรวจเนี่ยนะให้พาหลานสาวไปตรวจหาร่องรอยการถูกข่มขืน
ก็เลยพาหลานไปตรวจที่โรงพยาบาลบางใหญ่แล้ว
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นไปตรวจที่เกิดเหตุแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่าง
แล้วก็ต้องรอผลตรวจร่างกายของเด็กหญิงผู้เสียหายนะคะ
เพื่อจะนำมาประกอบสำนวนคดี แล้วก็นัดให้ผู้เสียหายมาให้ปากคำต่อหน้าทีมสหวิชาชีพต่อไปด้วย